คุณผู้ชมค่ะสารวัตรถูกพึ่งต่อยค่ะ
งานนี้วิ่งสิคะวิ่งหนีตายพร้อมกับสวดมนต์ไปด้วยเลยจ้ะ

นี่รังพึ่งแล้วก็โดนพึ่งต่อย
โอ้งงเหมือนกันนะต่อยตำรวจได้ด้วยเหรอคุณ นั่นดิ
นี่คือบ้านพักหลังหนึ่งที่บริเวณชุมชนโรงฆ่าสัตว์
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำนะคะ
โดยรอบคุณสังเกตดูนะจะมีต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงนี้เป็นต้นมะม่วงของเพื่อนบ้านนะ
ต้นใหญ่มากแล้วคุณสังเกตในต้นมะม่วงนี่มีอะไร
รังพึ่ง มีรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่เนี่ย ใช่สิ
ดิฉันไม่แน่ใจนะพึ่งหลวงไหมนะแต่ว่าน่าจะใช่
เพราะมันใหญ่มากขนาดนี้รังพึ่งหลวงขนาดใหญ่
อยู่บนต้นมะม่วงอยู่บนกิ่งมะม่วง
แล้วทางนี้เราก็ได้ไปพบกับพันตำรวจโทพัชรวัฒน์ศักคณาพงศ์
ปัจจุบันเป็นสารวัตรสังกัดสถานีภูทรจตุรัสจังหวัดชายภูมินะคะ
แล้วก็ไปพบกับภรรยาของท่านด้วยนะฮะ
คือทั้งสองคนอยู่ในสภาพที่ ตื่นตกใจ
ตามร่างกายตามบริเวณใบหน้าตามศีรษะเนี่ย
มีรอยแดงแล้วก็ปูดบวมเนื่องจากว่าถูกพึ่งต่อย
ซึ่งทางสารวัตรเนี่ยพันตำรวจโทพัชรวัฒน์เนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าช่วงสายเนี่ยออกมาตัดย่านะคะ
ตัดย่าแล้วก็แถวบริเวณพุ่มไม้บริเวณหน้าบ้านเนี่ยเอามาตัดตกแต่งเนี่ยแหละนะ
แล้วคือจริงคนที่ตัดให้ประจำเนี่ยไปทำธุระต่างจังหวัด

ก็ใช้มือปัดออกสารวัตรบอกงี้สักพักหนึ่งพอปัดนะ ฝูงผึ้งนับร้อย บินหึงตามกันมาเลย โอ้โหไม่อยากจะคิดภาพหลังจากนั้นค่ะเขาบอกว่าวิ่งเลยค่ะวิ่ง อาๆๆอา เออ อุ๊ย
วิ่งหนีออกไปหน้าบ้านแต่พึ่งก็ยังไล่ตามมาอีก
งานนี้ค่ะจ้ำค่ะวิ่งวิ่งแบบสุดแรง
วิ่งสุดแรงเกิดที่มีวิ่งออกไปห่างจากบ้านอีกประมาณร้อยเมตร
แต่พึ่งก็ยังบินตามมาไม่หยุด
คุณนึกสภาพนะพึ่งเป็นฝูงอะ

ตัดสินใจทำสิ่งนี้ค่ะไปฟังค่ะ
หนีไปร้านอาหารล้างนะ ว่าคาถา ว่าคาถาหนีอะ ทั้งวิ่งทั้งทั้งวิ่งทั้งว่า ไม่ ไม่ไหวแล้วไงคือคือหนีไม่ไหวแล้วคิดถึงคิดถึงปู่มีสิทธิ์
อาจารย์เหมือนกัน ปู่เพชรปู่เพชรเสียเสียชีวิตไปแล้วศรีสะเกษเป็นอาจารย์หลวงพ่อเนรวัดทุ่งเศรษฐี จากพระกาศาจากพระกาศาเวลาเกิดพายุเกิดอะไรเดี๋ยวก็ทำกันนะเอาจริงๆมันก็เลยหนีไป ตอนแรกไม่หนีนะฮะ วนวนวน คาถานี้ได้มาจากไหนอะ ค่ะ ครับ
เอาล่ะสิวิ่งไปสวดมนต์ไป
จะพะกะสะจะพะกะสะจะพะกะสะ

เป็นคาถาจริงเขาบอกว่าเหมือนเวลาเกิดพายุเกิดอะไรอย่างนี้ก็จะท่อง
อันนี้คือคิดอะไรไม่ออกแล้วเหมือนจะหนีตาย
สวดมนต์ขอท่องคาถาเอาไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ

ไม่คิดว่าในเมืองจะมีรังพึ่งหลวงที่มันมีขนาดใหญ่มากขนาดนี้
ปกติแล้วเขาจะเห็นว่าอยู่แต่ในป่าใช่ไหม
หรือที่เราเห็นการนำเสนอข่าวคืออยู่ในวัดใช่ไหมคะ
ก็อยากจะฝากเตือนนะคะเป็นอุทาหรณ์เนาะถ้าเกิดใครเจอรังพึ่ง
สันนิษฐานก่อนเลยว่าเป็นพึ่งหลวงและอย่าเข้าใกล้เด็ดขาด
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้เชี่ยวชาญ
ในการที่จะมาเอารังพึ่งออกไป
เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
สารวัตรเขาบอกครั้งนี้ถือว่าตัวเองโชคดีมากนะ
เพราะว่าตัวเขากับภรรยาเนี่ยมีแค่รอยปูดบวมตามตัวเล็กน้อย
คือไม่ถึงกับเหมือนแพ้ไม่แพ้พิษพึ่ง
คือเบื้องต้นก็ประสานหน่วยกู้ภัยให้มาช่วยเอารังพึ่งตรงนี้

ออกไปแล้วเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงในระแวกนั้นด้วยนะ
โอ้โหต้องบอกว่า รอดมาได้อย่างหวุดหวิดจริงนะคะ